ได้อยู่วันนี้ ถูกต้องมีอาการนะถ้าอาจารย์ใหญ่อยู่หน้า
นะครับ นี่ตอนนั้นฉันอ่านข่าวอยู่อยากจะจริงหรือเปล่าเขาบอกว่า
ถ้าสมมุติบินไปฉีดวัคซีนที่ฮ่องกง

ถ้าฮ่องกงแล้วได้ฉีดไฟเซอร์นี่น่าสน
เพราะเขาบอกว่าไฟเซอร์ที่ฮ่องกงอะ

ล็อตแรกที่มาที่เขาฉีดกัน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็บอกโหน่าเสียดายมากเลยที่เขาต้องทิ้งไป
เขาจะทิ้งเหรอวะ คือเขาบอกว่า มันก็แปลกว่าตอนนี้มันก็มีข่าวลือกันเยอะพอสมควรว่า เขาต้องทิ้งฮะเพราะ หมดอายุ
คนฮ่องกงเนี่ยไม่ฉีดวัคซีนกันเขาไม่ฉีดวัคซีน
มันก็เลยทำให้ไฟเซอร์ที่ทุกคนบอกอู้เราจะต้องบินไปอเมริกา
ไปฉีดวัคซีนที่อเมริกาเนี่ยมันเหลือ
แล้วสมมุติเราไปปุ๊บเราก็จะยอมฉีดให้เราง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ

คือเขาบอกว่าตอนนี้ฮ่องกงกำลังประสบปัญหาวัคซีนโควิด๑๙
เก้าไฟเซอร์ล็อตแรกกำลังจะหมดอายุอีกอายุอีกสามเดือน
อีกสามเดือนเนี่ยไฟเซอร์ที่ฮ่องกงสั่งมากำลังจะหมดอายุ
แต่ประชาชนเนี่ยฉีดวัคซีนน้อย

เพราะฉะนั้นเนี่ยฮ่องกงมีประชากรประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านคน ครับ
ในปริมาณที่เพียงพอที่จะฉีดให้กับประชากรทุกคน

ทุกคนหมายถึงว่าทั้งประเทศของเขาเนี่ยจะต้องฉีดทุกคนเลย
เพราะเขามีแค่เจ็ดล้านกว่าคนแปดล้านคนกรุงเทพเรายังมีเยอะกว่าอีก

เขาก็เลยบอกว่าโอเคแต่ถ้าว่าช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงขนาดเนี้ย
มีประชาชนเนี่ยออกมาฉีดวัคซีนแค่ หนึ่งจุดสอง ล้านคนเอง
ก็ทำให้แบบว่าถ้าสมมุติจะเทียบแล้วจากเจ็ดล้านคนก็คือ
มีคนออกมาฉีดวัคซีนแค่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดการแบบว่าเฮ้ย
วัคซีนกำลังจะหมดอายุเพราะประชาชนเนี่ยไม่ออกมาฉีดวัคซีน
วันนี้เขาก็เลยบอกว่าโอเคละข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือไม่จริงไม่รู้

ในขณะที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเรากำลังรอกันอยู่ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ฉีดวัคซีนถูกต้องไหมฮะ
นี่แหละก็สำหรับชาวกรุงเทพเองตอนนี้เขาก็มีการเปิดช่องทางนะคะ
ก็มีการเริ่มลงทะเบียนได้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาเดี๋ยวอันนี้มาเล่าให้ฟัง

กระทรวงสาธารณสุขก็มีรายงานสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามพันสองร้อยยี่สิบหก ราย
แบ่งออกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ รายนะคะ ในเรือนจำ แปดร้อยแปดสิบสอง ราย
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ราย หายป่วยแล้ว หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ราย ครับ
รักษาตัวอยู่เนี่ยนะคะ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสาม ราย ในจำนวนนี้อาการหนัก
รายมีการใส่เครื่องช่วยหายใจสามร้อยเก้าสิบเก้าราย แล้วก็วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มยี่สิบหกรายค่ะ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่แปดร้อยสามสิบสองราย ทางด้านนายไพศาล ดั่นคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
ก็มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าการพิจารณาวัคซีนโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยองค์การอาหารและยาออยเนี่ยนะคะก็มีการอนุมัติวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สี่ ชนิดด้วยกัน
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการประเมินคำขอขึ้นทะเบียนอยู่ดังนั้นเรารออีกสักนิดหนึ่ง
จากนี้เขายังมีอีกสองรายค่ะที่อยู่ในระหว่างการทยอยยื่นเอกสารต่าง
พร้อมกับแบบประเมินคำขอขึ้นทะเบียนอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะ
ซึ่งวัคซีนโควิดสิบเก้าทุกรายการที่ยื่นมาขอขึ้นทะเบียนเนี่ย
อย. จะพิจารณาทั้งคุณภาพความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิผล
โดยออยนั้นมีความพร้อมในการที่จะพิจารณาการอนุมัติวัคซีน
เพื่อให้คนไทยนั้นได้มีวัคซีนใช้โดยเร็ว
ขณะเดียวกันค่ะทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ก็กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่เนี่ย
ทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนมากจริง
ก็เลยมีการเร่งดำเนินการให้ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง
ซึ่งกรุงเทพมหานครก็ร่วมกับภาคเอกชน
มีการจัดทำโครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย
เพื่อกระจายวัคซีนให้ประชาชนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ซึ่งช่องทางเนี่ยนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสามช่องทางด้วยกัน
โดยให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครที่มีอายุตั้งแต่สิบแปดถึงห้าสิบเก้าปี
อันนี้ที่ไม่ได้เป็นเจ็ดกลุ่มโลกเสี่ยงนะคะ
แล้วก็สามารถลงทะเบียนจองวัคซีนผ่านทางเว็บไซต์
แล้วก็จะมีการเริ่มฉีดวัคซีนวันที่เจ็ดมิถุนายน
โดยการลงทะเบียนแยกออกเป็นสามกลุ่มคุณผู้ชมค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เคยเข้าร่วมโครงการของทางภาครัฐนะ
ก็มีการใช้แอปเป๋าตังค์นี่แหละค่ะ
ก็จะมีข้อมูลส่วนตัวอยู่ในระบบของเราแล้ว

ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ในการฉีดวัคซีน
แล้วก็จะมีการแจ้งนัดวันเวลาสถานที่ต่าง
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณลบแอปเป่าตังค์ไปแล้ว

อันนี้สามารถที่จะดำเนินการนัดหมาย
ส่วนกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มที่บอกว่า
ฉันไม่เคยเข้าร่วมโครงการของทางรัฐเลย

อันนี้สามารถที่จะลงทะเบียนบนเว็บไซต์
เขาก็จะมีการแจ้งผลการจัดสรรวัคซีน
อันนี้เหมือนกันมีการนัดหมายสถานที่วันเวลา
แอปเป่าตังตามที่คุณมีการลงทะเบียนเอาไว้แล้ว

เป็นกลุ่มที่บอกว่าฉันไม่เคยใช้อะไรที่ผ่านระบบเทคโนโลยี
ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่เคยใช้แอปพลิเคชันอะไรเลย
อันนี้ก็สามารถที่จะให้บุคคลในครอบครัว
ก็เรียกว่าไม่จำกัดครั้งที่ลงทะเบียนนะคะ

หรืออีกอันหนึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือไปตามร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัว
ก็คืออันนี้สามารถที่จะไปลงทะเบียนที่หน้าร้านได้เลย
เปิดลงทะเบียนช่วงเวลาแปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะคะ
หรือถ้าใครสงสัยไม่รู้ว่าจะอะไรยังไง
โทรไปสายด่วนได้ค่ะเขาเปิดสายด่วนด้วย
อันนี้ก็ยื่นวันเวลาต่างได้
อย่าลืมนะคุณผู้ชมค่ะพฤหัสนี้ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม

คุณสามารถที่จะลงทะเบียนจองฉีดวัคซีน
เริ่มวันที่เจ็ดมิถุนาเหมือนกันนะคะ

อันนี้เฉพาะคนในกรุงเทพแล้วก็อาศัยอยู่ในกรุงเทพ

คือทางสทเขาร่วมกับกศธช.

เปิดให้ประชาชนจองวัคซีนโควิดที่สถานีกลางบางซื่อ

วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
ผ่านทางเว็บไซต์คอร์เซนเตอร์หน้าร้าน
แล้วก็เริ่มฉีดในเจ็ดถึงสามสิบมิถุนา
ต้องมีการแบบว่าจองลงสิทธิ์ไปก่อนนะคะ
ซึ่งถามว่าสี่เครือข่ายที่แบบว่า
เขามีการรวมผนึกกำลังกันก็เรียกว่า
ก็สามารถที่จะไปลงทะเบียน
เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนได้เหมือนกัน
เริ่มยี่สิบเจ็ดนี้เหมือนกันนะคะลงทะเบียนได้

พูดหมดเลยว่าลงทะเบียนนู่นลงทะเบียนนี่

แต่ประเทศไทยของเรานะตอนนี้คนตื่นตัวเรื่องวัคซีน

บางคนบอกโอเคละเราก็ต้องรอวัคซีนทางเลือก
ตอนนี้บางคนบอกอุ้ยคนส่วนใหญ่อยากจะฉีด
แต่ตอนนี้ถ้าคุณจะฉีดตั้งแต่วันนี้

ระหว่างสอสอพักก้าวไกลกับคุณอนุทิน

ถ้าเกิดมาล่ะคุณล่ะออกไหม
นี่ โอ้โห

ทำไมคนไทยถึงไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้วัคซีนดี
มีการหัวกันเกิดขึ้นหรือเปล่า

เขาเอาเรื่องนะฮะเพราะมันคนละ

ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเกี่ยวกับการนำเข้าวัคซีน

วันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับ

คนที่มีอายุมากกว่าหกสิบอันนี้คือ

เขาบอกว่าตอนนี้ที่เลื่อนออกไปเพราะตอนนี้ประเทศไทย

ก็ต้องจัดหาจากแหล่งผลิตอื่น

แต่ถ้าสมมุติผลิตประเทศไทย

ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังใช้กันอยู่ทุกวันนี้

เราก็กำลังจะเป็นหับในการที่จะผลิตวัคซีนเหมือนกัน

ยังจัดส่งไม่ได้ก็ต้องหามายืนยันว่าเรามีวัคซีน

ตอนนี้เรามีวัคซีนที่จะฉีดให้กับประชาชน

เพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลารัฐบาลอีกสักอาทิตย์หนึ่งไหม

ย้อนกลับไปเจ็ดมิถุนายนเนี่ย
กำหนดกำหนดในแผนการฉีดวัคซีนให้กับทุกกลุ่ม

เขาจะฉีดให้กับคนที่ลงทะเบียนหมอพร้อม

หมอพร้อมเขาก็ไม่พร้อมให้เราลง

ก็ต้องลงสำหรับคนหมอพร้อมก็จะใช้วัคซีนที่มี

ขั้นตอนการตรวจสอบอย่างที่คุณหนุ่มบอกไปเมื่อวาน

มันก็จะมีพาสปอร์ตเวลาคือเอาง่าย

คุณก็ต้องมีใบยืนยันเหมือนกันว่า
เราฉีดวัคซีนครบแล้วนะ แต่ตอนนี้ต่อให้ โอเค
คุณไปไปไหนคุณก็ต้อง ไป รีวัคซีนใหม่อยู่ดี บางประเทศ เขาก็ไม่ได้รับอันนี้

ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบ
คำถามที่สอง เขาก็ถามว่า ครับ

ก็เลยมีคำถามที่จะถามว่า
ประเทศเพื่อนบ้านเราเวียดนาม

ในขณะที่ฮ่องกงฮ่องกง

โดยระบุว่าเนื่องจากปัจจุบัน
ปรากฏข่าวสารที่สับสน

ณตอนนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์ขอแจ้งให้ทราบ
ข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง

ทั้งทางตรงและทางอ้อม

คือบริษัทเวชพันธุ์ของจีนเนี่ย
เขาได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง

เป็นเพียงผู้ถือหุ้นลายย่อย

ต้องการระดมทุนเพื่อต้องการขยายกำลังการผลิต

จำนวนห้าร้อยสิบห้าล้านเหรียญสหรัฐ
หรือ สิบห้าจุดศูนย์สาม ถือ
การดำเนินธุรกิจของบริษัทดังกล่าว

ครับผมแจ้งมาแบบนี้ ถูกทั้งนี้

ผู้ถือหุ้นรายย่อย

เขาบอกว่าเอาง่ายเหมือนกับคนมีเงินอะ

แต่เขาไม่ได้บอกโอ้โห

ผู้ถือหุ้นรายย่อยที่เข้าไปลงทุนผ่าน

สร้างความเสียหายให้เกิดความเข้าใจผิด
ณวันนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์

ที่จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย

เหมือนกับเอาง่ายคิดไม่ออกบอกไม่ถูกคือ
อย่างเช่นคนมีเงินแล้วไปซื้อหุ้น

ถูก เวลาที่ซื้อหุ้นก็ซื้อกันตอนไหน ประกอบการ

ใช่ไปช้อนมา หรือเขาไปมองแล้วว่ามีผลประกอบการดี

เอาจะคิดไม่ออกใกล้ตัวพวกเรา อ่าฮะ
มหาเศรษฐีก็มาไล่ซื้อช่องทีวี

ถูกไหมว่าช่องทีวีช่องไหนที่แบบ

เขาก็เป็นแบบผู้คนหนึ่งที่จะเอาเงินไปลงทุนเหมือนกัน

ทางนี้คนฉีดน้อยจริง
แต่คนทำงานไม่ว่าอาชีพอะไรต้องตรวจโควิด

อืม ครับ เนาะ

แล้วเขาบอกว่าการระบบที่พี่รถเมย์พูดเมื่อกี้

ไม่ค่ะเพราะว่าจริงเขาลิงก์ชนกันอยู่แล้ว

เวลาเราลงทะเบียนไปไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน

ขอให้เป็นว่าเราลงทะเบียนแล้วเราได้ฉีดก่อน

จากที่แบบว่าคนที่สูงอายุเกินหกสิบขึ้นไปแล้ว
กับเจ็ดกลุ่มโรคที่เป็นโรคเรื้อรังเนี่ยนะคะ
จะได้ฉีดวันที่เจ็ดที่ลงทะเบียนกันไปแล้วหรือเปล่า

จุลาพรจุลาพรเลื่อนเลื่อนไปอยู่ถูกไหมคะ
แล้วก็วัชิระพยาบาลอย่างที่บอกไปอันนี้เขามีการชี้แจงออกมาว่า
คนที่ฉีดเข็มที่สองเนี่ยมีเลื่อน
แต่สำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้จะฉีดเข็มที่หนึ่งเนี่ย

ฝ่ายค้านเขาก็ถามกลับมาเหมือนกันจากสอสอ

คุณอนุทินก็ถามถ้าสมมุติมาแล้วคุณจะออกไหม
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นอัตราการวัดกันเหมือนกันว่า
วันที่เจ็ดมิถุนาเนี่ยวัคซีนจะมาหรือเปล่า
ใช่ก็คือดูเลยอีกแป๊บเดียวค่ะสองอาทิตย์ไม่เกินนี้

ก็ไม่มีใครตอบอะไรออกมาถูกไหมว่าจะยอมออก
ใช่แต่ถ้าหนึ่งกับสิบหกนี่ออกแน่ฮะนะครับสี่โมง
ใช่ถูกต้องทุกคนก็วันความหวังแห่งชาติ

เพราะว่าเราลงทะเบียนไว้ไงตอนรอบที่แล้วที่แบบว่า

บางคนจองมาได้วันที่แปดอย่างนี้วันที่เจ็ดอย่างนี้
เดี๋ยวรอดูว่าวันที่ เจ็ดแปดไปแล้ว จะมี
แต่หลายคนเขาก็กลัวว่าวันที่เจ็ดยังไม่มาไง

เขาบอกว่าคุณอนุทินเขาก็พูดว่าเจ็ดมิถุนา
ก็ต้องไปดูว่าวันที่เจ็ดมิถุนามันมีวัคซีนฉีด
เมื่อกี้ท่านก็พูดชัดเจนว่าถ้าไม่มีทางนู้น

เขาว่าแต่ก็ไม่รู้

วันนี้สมมุติคุณได้คิวฉีดอะไรจากไหนก็แล้ว

ไม่ใช่ว่าทุกประเทศเขาบอกว่า ไม่ใช่อเมริกาที่เขาแบบมี
ซีนฉีดให้เลยนะ ใช่ต้องเช็คค่ะดีดีค่ะ อืม โอเค

มาที่เรื่องราวของภูมิกับสพพาชี
อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับโควิดอยู่ดีนะฮะ
ให้รางวัลตำรวจ ห้าพัน บาทครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าไม่ติดโควิดจนถึงสิ้นปีรับเลย ห้าพัน ฮะนะครับ
วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกดรกันตะพงศ์นะฮะนินขำ
ผู้กำกับการสพภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ได้ไปประชุมข้าราชการตำรวจในสังกัดนะครับ
พร้อมกับมอบหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลแอลกอฮอลล้างมือ
ให้ไปใช้ในการดูแลป้องกันตัวเองแล้วก็บุคคลในครอบครัวนะครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกดรกันตะพงศ์เนี่ยเปิดเผยว่า

มีข้าราชการตำรวจฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วจำนวนสี่นาย
ฉีดเข็มที่หนึ่งเนี่ยไปแล้วเนี่ยห้านายรอฉีดอีกห้าสิบสามนายนะครับ
ซึ่งเจ้าที่ตำรวจต้องปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนในครอบครัว

แล้วก็ได้มอบอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือสับสนุนเป็นของขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับตำรวจทุกท่านด้วย
ทั้งนี้เนี่ยตนได้ตั้งกองทุนขึ้นมาโดยใช้เงินส่วนตัวนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว
ตามโครงการตำรวจภาชีต้องรอดจากโควิด สิบเก้า เป็นรางวัลสำหรับข้าราชการตำรวจนะครับ
หากใครสามารถดูแลตนเองไม่ให้ติดเชื้อเลยจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
รับเงินไปเลยครับคนละ ห้าพัน บาทฮะ นะครับผม
แต่ถ้าติดต้องจ่ายให้ทางสนเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับผม

รับไปเลยห้าพันเพราะฉะนั้นแล้วเป็นกำลังขวัญกำลังใจ
ถ้าไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็ถือว่าคุณก็ ป้องกันตัวเอง
กันตัวเองแต่ถ้าคุณไม่ติดคุณก็รับห้าพัน
ได้เหมือนกันใช้วัคซีนเป็นตัวช่วยได้อันนี้

แต่ถ้าไม่ติดนี่รับเลยห้าพันบาท
มีการโทรจองวัคซีนตามโรงพยาบาลต่างช่วงนี้เขาก็

แต่ละโรงพยาบาลก็เริ่มมีการให้เปิดจองแล้ว
นะคะก็มีการลงทะเบียนสำรวจวัคซีนทางเลือกนี่แหละ
บางโรงพยาบาลก็แล้วแต่ว่าราคาเท่าไหร่อย่างนี้
บางที่ก็จะมีแบบว่า สามพัน บาทจอง
แต่ก็น่าจะสิ้นปีเนอะ ถ้าเกิด

หรือว่าภาวะปกติมันก็รอได้คุณแม่

เพราะทุกประเทศเขาก็จะสั่งกันมาก่อนอยู่แล้ว

ยอดติดปีวันหนึ่งเป็นหลักพันแล้วก็ยอดเสียชีวิตของคุณแม่

เราคิดว่าตอนแรกรัฐบาลประกาศบอกว่าเดี๋ยวจะให้มีวัคซีนทางเลือกเข้ามา
ปรากฏทุกคนก็คิดว่าอะเดี๋ยวก็คงจะได้เข้ามาล่ะ

ลงทะเบียนเนี่ยตอนแรกก็มีกันเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
ทุกโรงพยาบาลเอกชนมีการลงทะเบียนหมดเลยแต่ธนบุรีกรุงทุกทุกโรงสักพักยกเลิกหมดเลย เพราะว่ากว่าวัคซีนจะเข้ามาจริงๆนู่นน่ะตุลาซึ่ง

รู้สึกจะของเราครบแล้วป่ะคะตอนนี้

แต่พรุ่งนี้เขาบอกว่าตัวเลขค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะ

เราอ่านกันอยู่ในเรือนจำก็เจอพันกว่าคน

ก็มีการเจอแล้วก็เจอที่สมุทรประการ
เนื่องจากเรามีการก่อสร้างคอนโดคอนโดกันเยอะเนี่ย

มันก็เจอแหละเอาตรงตรวจที่ไหนบางที่

คือตอนนี้มันไม่ตรวจไง
ที่ทุกที่มีหมดแต่หมายถึงว่ามีจวดหรือเปล่าเท่านั้นเอง

ก็ตรวจทีนึงก็แพงแม่ใครไปตรวจล่ะ
จริงนะฮะเพราะล่าสุดที่เป็นคลัสเตอร์ที่โรงงานก็
ที่เพชรบุรีก็เยอะแล้วตอนนี้ไปเจอคลัสเตอร์ใหม่ที่ประจวบอีก
ใช่นะครับอันนั้นก็อีกหลายร้อยลายเลยนะครับ
พรุ่งนี้ก็น่าจะเกือบ สี่พัน รายได้นะครับ
โดยเฉพาะใน ผู้ต้องขังกรมราชธรรมก็แจ้งมาเป็น
จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า รายนะครับที่นนทบุรีเนี่ยแค่ หนึ่งพันห้าสิบสาม ราย

พรุ่งนี้เป็นวันที่วันราหูย้ายด้วยนะ

พรุ่งนี้เป็นวันที่แบบว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้
รุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่วิสาขบูชาถูกต้องไหมครับ
เขาบอกว่าคนที่สองราศีที่จะมีผลกระทบในวันพรุ่งนี้
คือท่านที่เกิดราศีพฤกษกกับราศีพิจิกษ์

แล้วก็ไม่ต้องจัดของไหว้สีดำด้วย

จริงสั้นมันจะมีเอฟเฟคทะเลาะกับแฟนโดนเบี่ยวเงินโดนอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวมันจบแล้วแต่ไม่มีอะไรพูดเบรกหน้า โอเค
โอเค ช่วงหน้านะฮะสุดหลอนหนุ่มโทรแจ้งหนึ่งหก
ช่วยด้วยช่วยด้วยหลงไปอยู่อีกหนึ่งมิติฮะ ช่วงหน้าครับ โอ้
เอาละพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่ยี่สิบหกพฤษภาคมปรากฏเอาเริ่มจากหมอช้างก่อน
หมอช้างเขาก็ลงไอจีนะฮะว่าวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้มีปรากฏการณ์อันหนึ่งที่มีเอฟเฟค
เขาบอกไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านเพราะสมมุติตัวฉันเองก็จะถือแต่แบบไม่ให้ออกมาข้างนอก
คือราหูอมจันทร์แบบเต็มดวง ราหูอมจันทร์แบบเต็มดวง ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะฮะราศีพิจิก
หรือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันจันทร์วันพุธกลางคืน วันอาทิตย์ วันจันทร์วันพุธกลางคืนสามวันเอง หมดเลยล่ะเนี่ยเกือบหมดแล้ว
น้องก็พุธกลางคืนแล้วเขาให้ทำอะไรเขาให้ทำอะไรเกิดราศีอะไร
รถเมย์เป็นตุล ลัคนามิถุน ต้องโดนทั้งคู่พร้อมกันถูกไหมต้องราศีด้วยแล้วก็วันเกิดด้วยเหรอ อะตุลไม่เกี่ยว คือพฤษภ
เฉียดอันนี้ไม่หนักอันนี้ไม่หนักนะครับเขาบอกอย่างนี้ อาทิตย์น่ะตั้งแต่บวกลบก็คือสิบวัน
ก็คือเริ่มไปตั้งแต่แบบว่าสักสิบวันนับวันนี้พรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับ
ควรระวังในช่วงสัปดาห์นี้เป็นพิเศษหนึ่งที่จะเกิดขึ้นปัญหาสุขภาพ
อุบัติเหตุเรื่องอารมณ์แปรปวนนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แจ้งในคืนวันที่ยี่สิบ
แล้วก็สวดมนต์นะฮะป้องกันคลาดจากพระราหูเป็นประจำ บทสวดเดี๋ยวหมอเอ่อ อาจารย์ ช้างเขาจะลงให้พรุ่งนี้ นะครับครับ จานช้างจะลงเนาะช้างครับ
ปรากฏทุนหม่อมก็มาถามลาหูอมจันทร์กี่โมงคะนี่คุณหม่อมคุณหม่อมก็มาถามเห็นไหมฮะ
นิชาเอ็กซ์มาถามอย่างนี้เลยหมอช้างก็เลยตอบประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสองทุ่ม
ช่วงกลางวันยังทำบุญได้ปกติพะยะค่ะนี่ นะหมอปรากฏว่าโอเคเขาก็เลยมีการถามว่าบอกว่าพรุ่งนี้ จะยังไงกันเ กี่ยวกับราหูอมจันทร์ อืม ครับ
พี่ต้องขับรถไปทำงานตอนคืนด้วยมด ออก ออกได้เนาะออกได้เนาะเออ้ ออกได้เนาะ เออฮะ ทุกคนต้องไปหมด ออกได ออกได้ทุกคน คือไม่ใช่อะไรแต่คือไอ้ช่วง ช่วงอมจันทร์หรืออะไรเขาก็จะถือว่าแบบว่าบางคนก็จะถือว่ามันไม่ดี
หรืออะไรอย่างนี้ถ้าตามความเชื่ออย่างเคยไปอินเดียอยู่ปีนึงเจอราหูอมจันทร์เนี่ยทุกที่เขาเอาผ้าดำอะมาคลุมเทวรูปหมดเลยนะ เขากลัวเขาถือ อืม
เขาถือเลยว่าแบบว่าไม่อยากให้โดนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแต่จริงแล้วมันเป็นช่วงที่เราอยู่อยู่ทำรายการพอดีไงเราก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรเยอะ ใช่ไหม
ซึ่ง คือแบบว่าเราอยู่ในที่ร่มเงี้ยเหรอแม่ไม่ต้องกลัวเงี้ย อ่าใช่อยู่ที่แบบไม่อยู่กลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่โดนแสงจันทร์น่ะ เอามีหลังคารถไง แล้วช่วงที่แม่คุณแม่ขับรถออกไปล่ะ ซึ่งเอาจริงๆ คนขับรถขับให้
ถ้าสมมุติภาษาทางโหราศาสตร์เขาจะเรียกว่าราหูอมจันทร์แบบนี้ก็คือราหูซ้อนราหู
เพราะว่าวันหนึ่งเป็นวันพระใหญ่ถูกต้องไหม

แล้วก็ตรงกับวันราหูพอดีไง

ครับ นะครับแล้วก็บอกบางคนก็บอกว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยให้ทุกคนสวดมนต์ไหว้พระกัน
สมควรที่จะออกไปนอกเคหาสถานบ้านเรือน
ใช่ถูกต้องไหมฮะซึ่งเป็นวันพระใหญ่
เขาบอกว่าแล้วก็เกิดราหูอมจันทร์ขึ้นตรงกับวันพุธกลางคืนอย่างนี้
เขาเรียกว่าลาหูซ้อนลาหูก็

ซึ่งพรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรเพราะพายุเข้าก็ไม่เห็นอยู่ดี
ใช่ไหม พายุมาใช่โอ้ช่วงนี้มามาอย่างหนักหน่วงทีเดียวนะ
พายุไซโครนยาอาสบริเวณอ่าวเบงกอก็คือเรียกว่า
พายุอันนี้เนี่ยนะคะมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบแปดจุดแปด องศาเหนือ ลองติจูด แปดสิบแปด
ก็มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
เขาคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณรัฐโอริสาแล้วก็รัฐกันกลันกตาประเทศอินเดียในวันพรุ่งนี้
ก็ส่งผลให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยเนี่ยนะคะ
แล้วก็อ่าวไทยด้วยมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่
ก็อยากจะให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ก็ต้องระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนัก
แล้วก็ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็สามารถโทรไปที่สายด่วนพยากรอากาศก็ได้ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฝนจะตกอีกแล้ว นะคะก็ระมัดระวังด้วย นะครับผม
ดังนั้นรอดูว่าเราจะเห็นไหมพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ถึงเราเนาะ
ที่จริงแล้วไม่รู้ข่าวนี้จะแบบว่า ตลกตลกหรือเปล่า
คือมีผู้ชายเนี่ยโทรไปแจ้งหนึ่งหกหกเก้าว่าหลงไปอยู่อีกมิติหนึ่ง หลงไปอยู่อีกมิติหนึ่ง
บอกว่าอุ๊ยตอนนี้ตัวเองหลงไปอยู่ที่เมืองลับแหล่
เมืองลับแลเนี่ยอยู่หลังศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะฮะ
มึงหลงไปเมืองรับแร่แล้วโทรศัพท์ได้ยังไงวะ
นะครับ เขาอาจจะเขาก็
ศูนย์หนึ่งหกหกเก้าเนี่ยก็ประสานอาสากู้ภัย
ขอความช่วยเหลือเนี่ยจึงเดินตามหารอบรอบปรากฏว่าตรงนั้นเป็นสารเจ้าแม่ตะเคียนทอง
แล้วก็พบผู้ชายดังกล่าวเนี่ยอายุสามสิบแปดปีชื่อนายราเชนนะฮะ
ซึ่งอยู่แถวชนบุรีนั่นแหละราเชนบอกว่าตอนหัวค่ำเนี่ย
ก็ดื่มสุรามานิดหน่อย ไปนั่งดื่มสุรามา กับพี่สาวนางตะเคียนชื่อปัทมาว่ะ อืม ครับ อืม
นางตะมีกินกินเหล้ากับนางตะเคียน กินเหล้า ผมนั่ง drink กับนางตะเคียน ไป drink
นี้สบคไม่ให้กินเหล้าตามบ้านก็เลยหาเพื่อนกินเหล้าไม่ได้
ก็เลยไปดิ้งกับพี่สาวของนางตะเคียน พี่สาวนางตะเคียนชื่อปัทมา อ่า อ่า
รู้ด้วยว่าเป็นพี่สาวนางตะเคียน ถามอ้าวกู้ภัยมาถามนี่ แล้วไปทิ้งกันที่ไหน
นั่นน่ะสิต้นไม้ ไปทิ้งกันที่ไหนอะ ปรากฏว่าก็นั่นแหละหน้าศาล
สาวนางตะเคียนออกมาดิ้งด้วยชื่อปัธมา ถูกนะครับ มีโต๊ะหินอ่อนด้วยนะ
ต่อมาเนี่ยนางปัธมาได้พาเดินไปที่หลังศาล
ซึ่งมีแต่บ้านทรงไทยโบราณ
ตัวเองนี่ก็รู้สึกหวาดกลัวไปหมดเลย

ตอนนั้นคิดไม่ออกบอกไม่ถูกทำยังไง

เก้าแม่ยังจำ จำเบอร์ได้โทรเลย ไม่ออก

บ้านนี่มีแต่ทรงไทยเต็มไปหมด

เมื่อเห็นของอะไรแม่อยู่ในเมืองรับแร่ใช้ขึ้น
ฉันไม่รู้ เมื่อเห็นกู้ภัยเดินทางมาถึงหน้าศาล

เขาเห็นกู้ภัยด้วย ถูกนะครับ
ปรากฏว่ากู้ภัยเขาไปดูว่าเอ๊ะลาเชน ครบหรือเปล่า
สติสตังค์หรือเมาหรืออะไร
ต่อมาพบว่านายรายเชนเนี่ยได้ทำลายกุมารทองบริเวณศาลด้วยนะฮะ

ปรากฏด้วยการคว่างปลาให้เสียหายรวมถึงรูปหล่อนางรำ

โดยบอกว่ากุมารแล้วก็นางลำเนี่ยที่สัมผัสไม่ได้เนี่ย
ก็จะทำลายทิ้งไม่ให้อาศัยอยู่ในบ้านของพี่สาวนางตะเคียน

โดยปัธมาบอกว่าปัธมาก็คือพี่สาวเป็น sister ของเป็น sis ของนางตะเคียนเนี่ย

เขาบอกว่าเขียนตัวเลขให้ด้วยนะ

สุดยอดนะฮะ แปดห้าห้าแปด

ห้าแปด หลังจากที่พูดคุยกับอาสาสมัครปุ๊บนะครับ

กลับมาจากเมืองรับแรก็กลับบ้านกลับช่องได้แล้ว
นี่ถ้าเดินถือทุเรียนมานี่แน่นอนเลยนะ

หลงลับแล ถื

ปรากฏว่าบอกกลับเถอะราเชนไปเที่ยวเมืองรับแร่มาก่อนแล้ว
เจอพี่สาวของตะเคียนทองก่อนแล้ว

นะเขาก็เลยขับรถจักรยานยนต์เนี่ย

ที่เขาบอกว่าแปดห้าห้าแปดปรากฏว่ามาจากไหนรู้ไหม

ศูนย์เจ็ด โหพ่อเอ้ย

แต่เขาก็บอกว่าศาสตร์นี้ถ้าสมมุติคนชนบุรีเขาพูดกันมา
เขาก็บอกว่าเนี่ยสารนี้เขาถูกเลขกันบ่อยนะ อ่า

เพราะฉะนั้นคนก็เลยเอาชุดมาไก่
เอาผ้ามาให้เอาของมาถวายกันเยอะพอสมควร
งั้นเดี๋ยวรอดูวันที่หนึ่งนี้ว่าจะเป็นยังไง

นะฮะจดไว้นะครับผมอีกหนึ่งเลข

เมาไงอีแอง ถามได้

แปลงร่างเขาแปลงร่างอะแปลงร่าง

ก็เมาไงไปนั่งกินเหล้ากับพี่สาว
พี่สาวตะเคียนด้วย ก็เห็นคุณแม่เล่า

เรื่องราวบอกว่ามาถึงนู่นแล้วก็เข้ามาออกมา
จนเห็นปาก ถ้าไม่เมา มันเป็นช่วงมิติบอกคุณแม่คะ
เพราะว่ายังเข้าไปไม่ลึกไงก็เลยยังใช้สารยังใช้คลื่นโทรศัพท์ไทยได้อยู่ไง
แล้วยังมองเห็นเจ้าหน้าที่เลยเดินออกมา เห็นบ้านทรงไทยด้วย
นี่สรุปแล้ววอลเล่บอลน่ะตอนแรกจะเป็นอีกทีมนึงใช่ไหม

ทีมเด็กก็ต้องยอมรับต้องเป็นทีมเด็ก

ปลื้มจิตอะไรอย่างนี้ ปลื้มจิตอ๋อสรุปแล้วทีมเด็กติดโควิดปุ๊บ

ตบลูกยางสาวอเล่บอลทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับภายใต้การนำทัพนะครับผม
ของโค้ดออสนะครับเกียรติพงศ์นะฮะรัชตะเกรียงไกร
แล้วก็อดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยครับที่พร้อมลงสนามในวอเล็กบอลเนชั่นลีก
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เมืองริมินีประเทศอิตาลีนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยเว็บไซต์ของสหพันธ์วอเล็กบอลเนี่ย
ระหว่างประเทศหรือว่า เอฟ ไอ วี บี นะครับได้ออกมาอัปเดตนะ
อันดับโลกของทีมวอเล็กบอลหญิงของเรานะครับโดยนักตบลูกยางสาวไทยเนี่ย
อยู่ในอันดับที่ สิบห้า ของโลกนะครับ มี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คะแนน
ขณะที่ญี่ปุ่นอยู่ที่อันดับที่เจ็ดครับมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนน
ทีมชาติเกาหลีใต้อยู่ในอันดับสิบนะครับของโลกนะฮะ
มี สองร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนแล้วก็ทีมชาติจีนอยู่อันดับหนึ่งเลยนะฮะ
อันดับหนึ่งเป็นของจีนนะครับมี สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนน
โดยโปรแกรมวอเล็กบอลหญิงเนชั่นลีกนะครับปี สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย
วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้
ทีมชาติญี่ปุ่นจะพบทีมชาติไทยครับเวลาสองทุ่มนะครับผมนะฮะ
จบจากรายการเราวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเกาหลีใต้เวลา ห้าโมงเย็นนะครับ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมทีมชาติจีนพบกับทีมชาติไทยเวลา สามทุ่มนั่นเองนะครับ
นี้ก็คือแข่งกับญี่ปุ่นไงคุณแม่เป็นแมท

รุ่นเก่าคือเซตที่เคยชนะญี่ปุ่นมาแล้ว

สี่สิบกว่าเขาก็ตีได้อยู่เท่าไหวเอาไปตีได้

ซึ่งรุ่นนี้ต่อไปเขาอาจจะเป็นโค้ชไปเป็นอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยโทรด่วนทางโค้ดออสเขาก็เขียนมูน้ำตาไหล

เพราะต้องไป บินไปแข่ง ไปทำ ภาระเพื่อชาติ อะแม่ ไปทำ รับใช้ ชาติ เพราะทุกคนก็ไม่ได้เป็น นักกีฬาแล้วถูกต้องไหมล่ะทุกคนก็ แบบว่าบางคนฉันแบบว่าบางคน แต่งงานไป อะไรเงี้ย ถูกต้องไป ทำอาชีพของตัวเองแล้วเพื่อ ชาติแบบว่าก็ต้องช่วยรุ่นน้องเพราะเอาไม่มีใครไปแข่งแล้วทำไงในประเทศไทยก็ต้องไปอะแม่หนู ออกปะ คือตอนนี้ทุกคนก็ต้อง มีร้อยก็ต้องใส่ร้อยห้าสิบอะ ใช่วันนี้ ต้องเชียร์เพราะว่าทุกมาทุกครั้งก็เรตติ้ง ครับผมนะฮะอืม ก็เราก็จะส่งกำลังใจ ให้นางคืนนี้
พุ่งแม่คนต้องเชียร์ แล้ววันนี้ตกกับญี่ปุ่นแบบคู่แค้นอะคู่แบบ ต้องชำระ ใช่ เคยมากัน มาก่อน โอเคอ๋อนางเคยตีกันมาก่อนแล้ว ใช่ไหมเคยตีวอลเลย์บอลกันมา ถูกแต่ แต่พวกแฟนคลับเขาบอกว่าอาจจะเป็นการรวมตัวที่ลงตัว นะครับสำหรับทีม วอลเลย์บอลอืมใช่ ก็คืออาจจะ เป็นครั้ง สุดท้ายของ เขา อาจจะเป็นครั้ง สุดท้ายของเขาในปีนี้ที่จะเจอกันขนาดนี้เพราะบางคนก็ อำละอำลาไป แล้วไงแม่ปุ๊บปั๊บรับ โชค อะถูก ต้องป่ะ เราไม่เห็น ทีมเขารวม กันนานแล้วเหมือนกันไหมเออ แยกกันไปเออถูกต้อง นะครับ เพราะ จริงๆบางคนก็เลิกอำลากันนางก็อำลากันไป แล้วใช่ไหมล่ะใช่ อ่าบางคนก็คือเลี้ยงลูกมีสามงสามีคือบางคนอะแม่ผัวก็ท้องได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่าฮะ อือฮึ นะฮะ อะยังไง อืม
ก็ต้องช่วยรุ่นน้องเพราะเอาไม่มีใครไปแข่งแล้วทำงานในประเทศไทย
ครบสามนาทีก็กลับห้องเนเธอร์แลนด์มาสามสิบนาทีญี่ปุ่นมาสามสิบนาทีแล้วก็ห้ามอยู่ใกล้กัน แต่ไปเมืองนอกมันต้องลำบาก

สปอตเซรั่ม อ้าวไป ค่ะ เอาละครับ ผมขอบคุณแฟนคลับด้วยนะฮะแฟนคลับนักวอลเลย์บอลนะฮะส่งมาบอกว่าจริงๆแล้วในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยโค้ชออสเนี่ยไม่ได้ไปนะครับแต่ว่าเป็นการเป็นคนที่รวมทีม นะฮะรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่แล้วก็ส่งไปแต่ว่าคน ค่ะ
ทำหน้าที่โค้ชเนี่ย head coach คือโค้ชแขกนั่นเอง เพราะ ฉะนั้นแล้วต้องจับตาดูฝีมือของโค้ชแขกเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโค้ชที่ทำทีมได้เก่งมากๆ เพราะฉะนั้นก็เอาใจเชียร์ นักวอลเลย์บอลสาวไทย ต้องกัก ไม่ติดฮะต้องกักตัวอ่า ค่ะ เพราะว่าโค้ชออรู้สึกจะติดโควิดไปด้วยถูกต้อง ไหมอ๋อต้องนางต้องกักตัวเพราะนางอยู่กับอ๋อโค้ชออส ไม่ไม่ ได้ติดต้องกักตัวเพราะว่า เขาอยู่เป็นทีมอยู่แล้ว ไงคะ อืม ไหมถูกต้อง นะครับผมก็เลย

ครั้งก็รับได้ร้อยครั้งอะ อืมนะฮะ เขาเหนียวเหนียว ก็เดี๋ยวดูว่าทุกทีอะครั้งหนึ่งวอลเลย์บอลทีมนี้เคยสร้างแบบความสุขให้กับประเทศไทยจริง ๆเหมือนกับดวงจะต้องไปตีอะใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะดวงออกทีวีครั้งหนึ่งนาง ถูกต้อง ใช่เหมือนดวงต้องไปเจอ แต่ทุกคนตื่นเต้นนะ เขาอยาก แต่เราอยากดูเขารวมทีม

ฉันเว้ยเม แล้วก็นักวอลเลย์บอลของเราเนี่ยเป็น inspiration ให้เด็กเนี่ยหันมาเล่นวอลเลย์บอลเยอะมาก นางบอกว่านางคงไม่
ได้ไปตีแล้วล่ะเพราะอายุอนามหนักก็เยอะแล้วอยู่ดีๆเมื่อกี้เห็นปุ๊บเออว่าดูซิว่าคนนี้ เราก็ไม่จะไปหวังชนะอะไรมากมายเราแค่ลุ้นว่าความสามารถเขาจะเป็นยังไง ก็ไม่รู้ว่าจะดีมทีมเหมือนทีมนี้

แล้ว ไม่ว่าเขากลับมารวมกันได้ไหม ผู้หญิงหลายๆคนเองก็ตีกันเธอเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีเดี๋ยวก็ตี ก็อาจจะประสานกันได้แหละเนาะ นะฮะอ๋อมีมันหลีหมง เห็นหนิงไอ้เป้ยไปไหนมาไหนไม่กันไหมล่ะเมื่อก่อนตัวมันติดกันจะตายห่าบ้านมันอยู่ด้วยกันอย่างเม เวลามันไปไหนมาไหนมันใช่ไปคนเคยเห็นมันอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน
ยังล่ะ เออ เขาไม่คืนดีไปไม่มีกาวใจหรือ โทรหามันสิ อุ้ย คุณแม่โทรสิคุณแม่เบอร์พี่หนิง ที่เคยคุยกับมันเดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวเขาก็โทรหาคุณแม่แล้วระวางสายเนี่ย เอาจริงมีคนพยายามจะให้เขาคืนดีกันไหมช่วยกันยังไง ไม่รู้ มันก็คนนี้ไอ้เป้ยว่าอย่างนึงไอ้หนิง นั่นดิเพื่อนๆ
แบบแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยเนอะไปไอ้หนิงมันก็มีเหตุผลของมันไอ้เปิ้ลก็มีเหตุผลของมัน เออ อ๋อทิติอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เออแต่ก็เป็นเพื่อนซีกันก็น่าจะไม่น่าจะแตกนะพี่เชาวว่าน่าจะ เดี๋ยวกลับมา แต่ตีกันอีท่าไหนไม่รู้คอยส่องด้วยนะคนนึงทำอะไรคนนั้นทำอะไร
เขาก็รู้เหมือนประมาณว่ามันก็ยังไม่ได้แพงเหมือนทุกวันนี้ ถูกต้องนะฮะที่ตรงนั้นไม่ได้แพงเหมือนทุกวันนี้
ไม่รู้บีแม่ต้องรู้แล้วล่ะเพราะคือแม่ขยี้เวอร์ ขยี้ก็เมื่อวานมันบีมก็คุยกับพวกนางเอกด้วยกันว่ามันมั่นใจว่าไม่ได้ไปแย่งผัวใครเขาอะ มันก็บอกอย่างเงี้ยคือไม่รู้ว่าสิ่งที่มันพูดว่ามันมันก็คือมันพูดในกรุ๊ปอะของมันอะว่ามันก็มั่นใจ
ความบริสุทธิ์ว่ามันไม่ได้ไปแย่งผัวใคร เขาเลิกกันมา มันอาจจะเป็นเวลาทับซ้อนก็ได้แม่น้องเพราะอาจจะ แต่ไอบีอาจจะรู้หรือไม่รู้อะเพราะว่าไอบีอาจจะไม่รู้เพราะไอบีก็ยังไงอาจจะกลับมา เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังคุณผู้ชม ครับผมช่วงหน้าครับ กล้องกล้องเธอต้อง
แต่งงานเยอะไปหมดคุณแม่ เขาก็มีรูปแล้วไงแต่งงานก็คือตอนแรกที่ผู้ชายบอกว่าไม่เคยแต่งงานแต่ผู้ชาย พูดแล้วว่าเขาแค่เออถ่ายรูป ไม่มันมี ถ่ายรูป wedding เฉย แต่คนก็ถามไงลักษณะมันเหมือนเป็นภาพงานแต่งงาน เออมันมีออกมาอีกคุณแม่มันไม่จบแค่นี้หรอก ครับติดตามพรุ่งนี้แล้วกันสำหรับคุณบีน้ำทิพย์นะฮะวันนี้บวมน้ำ
สิงห์ลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บูมแบบสิ